สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่พิธีกรร่างทวมอารมณ์ดีค่ะ
คุณตีอ้วนนำชัยถึงกับตลกไม่ออกกันเลยทีเดียว
เมื่อมีกลุ่มมิจฉาชีพนะคะแอบอ้างว่าเป็นทีมงานของคุณตีอ้วนค่ะ
โทรไปตามร้านอาหารต่างเพื่อที่จะเรียรัยนะคะนำเงินไปบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำผู้
ซึ่งบางรายเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะคุณเพราะหลงเชื่อแต่บางรายเกิดเอกใจไม่เชื่อ
ก็เลยโทรไปถามคุณตีอ้วนดีนะที่เอกใจ
ถูกต้องค่ะตอนนี้เลยคุณตีอ้วนเนี่ยรีบเฟซบุ๊กไลฟ์บอกแฟนเพจให้ช่วยกันแชร์เรื่องนี้เป็นการด่วน
และบอกไปยังร้านอาหารต่างทั่วประเทศว่าอย่าหลงตกเป็นเหยื่อเด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้มันมีมิจฉาชีพนะฮะชื่อหน่อยนะครับชื่อหน่อย
แล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับโทรไปนะฮะร้านอาหาร
หลอกให้ร้านอาหารเนี่ยโอนเงินให้บอกว่าผมเนี่ยชวนทำบุญนะฮะ
โลงศพในวันพรุ่งนี้มีค่าห่อนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าโลง แปดร้อย บาท
จะมีรถมารับพรุ่งนี้ที่สวนลุมนะครับเป็นรถบัสสองรถตู้เจ็ดนะฮะ
จะไปรับถึงบ้านด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกเนี่ยให้โอนเงินมา
รับกี่ชุดให้โอนเงินมาซึ่งตอนนี้เนี่ยมันไม่รู้ไปไกลถึงกี่ล้านแล้วนะครับ
ก็เลยขอให้ ขอให้เนี่ยช่วยกันแชร์ไปนิดนึงนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณตีอ้วนเนี่ยได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนร้านอาหารร้านไหนที่ตกเป็นเหยื่อด้วยความไม่รู้เนี่ยก็สามารถที่จะไปแจ้งความได้นะคะ
เพื่อที่จะตามเอาผิดคนที่เป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงแบบนี้
คือต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเรามักจะเห็นนะบ่อยครั้งที่คนในวงการบันเทิงของเรา
ต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้โดนหลอกเอาความสงสารไปใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงคนอื่น
คือมันไม่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเชื่อว่าทางกฎหมายจะต้องดำเนินคดีเป็นการด่วนอยู่แล้วนะคะ
ส่วนร้านอาหารตอนนี้ให้ระมัดระวังมากที่สุดเลย

ตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ไปแจ้งทางตำรวจ
เราจะได้รู้ว่ามีผู้เสียหายทั้งหมดกี่รายในตอนนี้
ถูกต้องก็ต้องรีบดำเนินคดีเป็นการด่วนเลยนะคะ